เดี๋ยวให้ไปดูคลิปนี้นะคะแชร์กันอยู่ในโลกโซเชียล
มีผู้ชายคนนึงนั่งคุกเข่าอยู่แล้วมีผู้ชายอีกคนนึงทำร้ายแบบ
โอ้โหทั้งเตะเข้าหน้าทั้งจิกหัวทั้งเอาเหมือนแบบเข็มขัดฟาดไปที่หลัง
งั้นเหรอที่มาที่ไปมันคืออะไรเดี๋ยวมาเล่าให้ฟัง

เท้าขึ้นมาครับ บอกแล้วก็
โอ้โหคุณผู้ชมค่ะครับ
ม

เตะนางป้าบแล้วก็แล้วดึงจิกหัวแล้วเตะซ้ำ

แต่เรื่องนี้ต้องตรวจสอบว่ามันเกิดอะไรขึ้น

เอาเข็มขัดฟาดอีกต่างหากนะคะ

แล้วก็มีข้อความบอกว่าทำเกินไปไหม
นี่คือข้อปฏิบัติของบริษัทเหรอ

แล้วก็อ้างว่าสาเหตุที่เกิดขึ้นก็คือ

แต่บริษัทนี้เป็นบริษัทเก็บเงินกู้นอกระบบ
เราก็เลยไปตรวจสอบให้นะคะ
บริษัทนี้จดทะเบียนอยู่ในพื้นที่อำเภอ
ไซน้อยจังหวัดนทบุรีกับจังหวัดสมุทรสาคร

นี่ไงฮะเห็นไหม แต่พอคลิป
เมื่อสักครู่เผยแพร่ออกไปเพจนี้ปิดไปแล้วค่ะ
อ๋อแต่ถ้าดูจากเสื้อผ้าอะไรที่ใส่กับคนที่อยู่ในคลิปเนี่ย

เงินเดือนเท่าไรคอมมิชชั่นเท่าไรแต่งตัวเนี่ยค่ะ
เหมือนคนที่อยู่ในคลิปที่โดนทำร้ายเมื่อสักครู่เลย
ทีมข่าวก็เลยลงพื้นที่ไปเลยนะคะ
ที่อำเภอไซน้อยจังหวัดนทบุรีตามที่ระบุเอาไว้ในเพจครับ
ชาวบ้านไม่มีใครกล้าให้ข้อมูลสักกับคนเลยคุณผู้ชมค่ะ
เพราะว่าเขาไม่มั่นใจไงคะว่าบริษัทนี้เป็นบริษัท
ทวงหนี้นอกระบบหรือไม่หรือเป็นอะไรกันแน่
แล้วก็เป็นบริษัทเดียวกันกับคลิปทำร้ายร่างกายกันหรือเปล่า
ตำรวจสพไซน้อยจังหวัดนนทบุรีให้ข้อมูลกับผู้สื่อข่าวว่า
ก็ไม่มีผู้เสียหายไม่มีคนเจ็บไปแจ้งความ
แล้วก็ไม่รู้ว่าคลิปนี้มันเป็นคลิปใหม่หรือคลิปเก่าหรือยังไง
ทีมข่าวไปถึงสพเมืองสมุทรสาครนะคะ
ก็ไปตรวจสอบตามที่อยู่ของบริษัท
เจ้าหน้าที่ก็ยืนยันว่าก็ไม่มีใครมาแจ้งความเรื่องของการถูกทำร้ายร่างกายเหมือนกัน
ทั้งในพื้นที่สพไซน้อยทั้งในพื้นที่สพเมืองสมุทรสาคร

คนเจ็บที่ถูกทำร้ายเป็นพนักงานของบริษัท
ทวงหนี้นอกระบบแต่ยักยอกเงินที่เก็บจากลูกหนี้เอาไว้
ร้อยละสองของดอกเบี้ยทำมานานเป็นสิบเดือน
แล้วก็ถูกหัวหน้าจับได้ก็เลยโดนลงโทษแบบนี้
อันนี้คือข้อมูลเบื้องต้นที่เราได้มานะคะ
ตามที่เขากล่าวอ้างกันนะนะ
จริงไม่จริงอย่างไรบริษัทนี้ถ้าถูกพาดพิงก็ออกมาชี้แจงได้
นะครับหรือว่าคนในคลิปถ้าอ๋อผมกำลังถ่ายหนังถ่ายละครกันอยู่
ใช่ก็บอกได้ ก็ออกมาชี้แจงได้